เอาล่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยดีกว่า
เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าเป็นเลิกดีหรือยังไงนะคุณผู้ชม

คือหลายคู่มากสละโสดกันไปนะคะ
โดยเฉพาะคู่ของเพชรจ้าแล้วก็นิวเคลียร์

คู่ของนางเอกสาวคุณเปรมซินี
รวมไปถึงแฟนหนุ่มนอกวงการคุณปีเตอร์
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเราก็ว่าหน้าตาสวยหล่อมาอลังการกันแล้วนะคุณผู้ชม

บรรดาแก๊งเพื่อนพ้องต่างค่ะ
เดี๋ยวไปดูความเวอร์วังของเพื่อนกันค่ะ

เพื่อนเจ้าสาวของคุณครีมนะคะ

อันนี้ดิฉันขอเรียกว่าเป็นงานรวมดาวแล้วกัน

จะเป็นงานไหนไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ดาราสาวหน้าหวานนี่เลยคุณครีมเปรมซินีนะคะ
ยกทัพเพื่อนดาราสวยออร่ามาเป็นขยงเลยทีเดียว

ถ้าเป็นกรรมการเนี่ยดิฉันไม่รู้จะให้คะแนนใคร
ให้ไม่ได้ ขยำกระดาษทิ้งเลยดีกว่า แล้วก็มอบมงกุฎให้ทุกคนนะคะ ต้องบอกว่ามากันในชุดสีชมพูสุดหวานค่ะ
ไล่เรียงกันมาเลยตั้งแต่บรรดาคุณแม่ลูกหนึ่งนะ
คุณหนิงปณิตาคุณเป้ยปานวาดและคุณกระแตสุภักษรค่ะ
ลูกหมดแล้วแต่ก็ยังงดงามกันอยู่นะคะ
ต่อกันที่ฝั่งที่ยังไม่มีทายาทกันบ้างแต่ก็ชิงสละโสดไปก่อนหน้าแล้ว
ก็คือสองอไม่ว่าจะเป็นเอมมี่กลิ่นประทุมและเอมมี่มรกฏนั่นเองค่ะ
คือสวยทุกคนจริงแล้วก็ชุดเพื่อนเจ้าสาวเดี๋ยวนี้เขาแบบสามารถออกแบบกันแบบโอ๊ยน่ารักมาก
แล้วก็ตัดสินใจยุติชีวิตคู่แบบสถานวงการนะคะสำหรับสาววุ้นเส้นวิริฒิพาก็ปรากฏโฉมว่าสวยสะพรั่งไม่แพ้กันเลยเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่ต้องพ่วงตำแหน่งว่าม่ายสาวพราวเสน่ห์ด้วยนะคะ และเพื่อนเจ้าสาวสวยปังหนึ่งเดียวคน
ที่ไม่ยอมลงจากคานค่ะแต่ว่ามีแฟนแล้วรักแฟนมาก

คุณเมพิชชนาธิ์ค่ะนี่ก็สวยชำไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียว

งานนี้ก็เลยโดนเพื่อนรุมแซวค่ะ

สงสัยสร้างคานเสร็จแล้วล่ะมั้งแล้วค่อยเดินลงมาแบบสง่างาม

เพื่อนจะกดดันให้แต่งงานเร็วหรือยังไง?

นะคะผ่านไปแล้วหนึ่งแก๊งระดับตัวท็อปของวงการทั้งนั้นเลย
มาดูกันอีกงานค่ะกับพิธียกน้ำชาตามแบบพิธีจีนของคู่รักนิวเคลียร์เพชรจ้า
เจ้าสาวหน้าหมวยสวยจนโดนแซวว่ามาในธีมของดาราจีนคนดัง

คือเธอก็เปลี่ยนได้หลายลุคอยู่เหมือนกันนะ

แจ่มว้าวไม่แพ้กันเลยมาในชุดลูกไม้ลายดอกโบตันสีแดงสดใส

เพราะว่าพี่น้องฝาแฝดสวยเป๊ะกันทั้งคู่
ก็คือสองสาวอย่างเนยรัฐาและแจมชรัฐานั่นเองค่ะ

แวะมาทำหน้าที่เพื่อนเจ้าสาวก่อน
นั่นก็คือแอปเปิ้ลสีเสงียนนั่นเองค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันกับเน็ตไอดอลสายฮาอย่างหญิงแย้นนทพร
ก็ไม่พลาดสวยเจิดมาร่วมแสดงความยินดีด้วย
แล้วก็รับหน้าที่ในวันสำคัญของเพื่อนซีค่ะ
จากแก๊งเพื่อนในวงการที่ว่าสวยกันแล้ว
แต่ละนางต้องบอกเลยว่าแจ่มว้าวทุกคนค่ะ
ดิฉันแอบสังเกตนิดนึงเวลาถ่ายรูปแบบร่วมเฟรมกับเจ้าสาวเนี่ย
คนที่อยู่ริมเนี่ยจะตัวใหญ่ใช่ไหม
เราจะรู้กันว่าอยู่ริมแล้วตัวใหญ่
แต่ดิฉันแอบเห็นคุณกระแตกับคุณวุ้นเส้นเมื่อสักครู่ในเฟรมเล็ก มาก ตัวบางอย่างกับเอสี่ เดี๋ยวฉันอยากรู้ว่าแก๊งนี้เขาคัดเพื่อนจาก
ตามาก่อนหรือว่าจากนิสัยกันมาก่อน อืมเออเออเพื่อนนิสัยดีด้วยสวยด้วยโอ้ดีจัง ทำไมคะเออจริงๆตอนแรกก็คงเป็นนิสัยอะอยู่ไปอยู่มาก็สวยทั้งแก๊งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเหมือนกันเออเลิกคบคุณดีกว่าตอนเนี้ย อยากได้เพื่อนหน้าตาดีและนิสัยดี